หกชีวิตในครอบครัวที่จังหวัดพิศนุโลกครับคุณผู้ชมครับ
รันทดมากๆเพราะว่าไปสร้างบ้านนะครับอยู่ริมคลองน้ำ
และที่สำคัญที่สุดไม่มีไฟฟ้าใช้

ที่สำคัญที่สุดนะครับไม่มีแม้กระทั่งน้ำใช้นะครับ
แล้วก็ใช้น้ำคลองนะครับประทังแล้วก็อาบล้างร่างกายนะครับ
โอ้โหถือได้ว่าเราไม่เคยเจอบ้านแบบนี้นะครับ
หายากแล้วครับทุกวันนี้นะฮะ ครับ
นี่แหละครับนี่คือสภาพบ้านที่ปลูกอยู่บริเวณริมน้ำกลางทุ่งนา
ของนางสุริรัตน์ผ่านสุภาพอายุห้าสิบแปดปี
ผู้เป็นแม่ที่ป่วยเป็นโรคไตนะครับ
อาศัยอยู่กับลูกและหลานอีกห้าคน ซึ่งทุกคนเป็นชาวจังหวัดลพบุรี
นางสุริรัตน์เล่าว่าเธอพร้อมลูกและหลานนะครับ
ย้ายมาเช่าห้องอยู่กับพี่สะพ้ายที่จังหวัดพิศนุโลก
ต่อมาเธอเป็นป่วยเป็นโรคไตต้องเข้ารักษาอาทิตย์ละสองครั้งนะครับ
ทำให้ลูกชายซึ่งทำงานมาหาเลี้ยงชีพนะครับ
หาเลี้ยงช่วยครอบครัวเพียงคนเดียวครับลาออกจากงานเพื่อมาดูแลเธอ
เนื่องจากไม่สามารถลางานพาเธอไปหาหมอได้นะครับ
ทำให้ตอนนั้นไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้อง
เธอและลูกจึงตัดสินใจพากันมาสร้างบ้านอยู่ริมคลองสาธารณะ
กลางทุ่งนา ซึ่งถึงแม้แต่ว่าไม่มีไฟฟ้าและน้ำปลาปลาใช้
แต่อย่างน้อยก็สามารถคุ้มแดดคุ้มฝนให้กับทุกคนในครอบครัวได้ครับ
ค่ะทีนี้ฟังคุณสุริรัตน์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าตอนกลางคืนต้องจุดตะเกียงน้ำมัน
เพราะว่าไฟมันไม่มีจุด ตะเกียงน้ำมันเพื่อให้แสงสว่างนี่แหละค่ะ ครับ
ส่วนน้ำที่ใช้กินใช้อาบอยู่ทุกวันนี้
เป็นน้ำที่ไหลมาจากคลองไหลผ่านจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร

แต่ละวันแต่ละมื้อเนี่ยนะป้าก็จะกินพวกไข่เจียวบ้างปลากระป๋องบ้าง

ลูกชายกับลูกสะพ้ายก็ต้องออกไปหาปูหาปลา
ตามท้องร่องท้องนามาทำอาหารเพื่อประทังชีวิตทั้งครอบครัว
ชีวิตความเป็นอยู่ทั้งหกชีวิตยากลำบากมากคุณผู้ชม
ทีนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องของการช่วยเหลือ
ด้านว่าที่ร้อยตีอิทธิพลบุภสิริในอำเภอเมืองพิศนุโลก
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้น
โดยนำน้ำปลาปลาเอามาใส่ในถังเอาไว้ให้ใช้กินใช้อาบกัน
ส่วนเรื่องการขอไฟเนี่ยอันนี้นายอำเภอบอกนะ

เพราะว่าบ้านตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ของคุณป้า

เดี๋ยวต้องประสานกับหน่วยงานต่อนะคะ

ทางอบตทัพโพเนี่ยจะ ได้มาต่อเรื่องน้ำ
เรื่องดูเรื่องน้ำนะครับน้ำที่ใช้น้ำดื่มน้ำใช้เนี่ยก็
ที่จะคอยมาเติมให้นะในช่วงที่น้ำขาด
นายอำเภอก็ยังบอกอีกว่าสำหรับสุขภาพของนางสุริรัตน์
ที่ต้องฟอกไตเป็นประจำนั้น

จัดรถรับส่งไปยังโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
และให้เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าโพ
เข้ามาดูแลด้านสุขภาพให้อย่างใกล้ชิด
พร้อมทั้งจะหาพันธุ์ผักสวนครัวมาให้ปลูกเพื่อประกอบอาหาร

ก็จะได้นำไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วยนะครับ

สำหรับผู้ใจบุญท่านใดต้องการช่วยเหลือครอบครัวที่สามารถติดต่อช่วยเหลือได้
ก็ตามเบอร์ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้แหละครับ